คือถ้าเดินไปเห็นปุ๊บนี่คุณจะสงสัยเลยเฮ้ยมันอะไร
เนี่ยนะแปลกแค่ไหนติดตามพร้อมกันในช่วงแปลก แหวกเอ๊ะ แปลกแหวก เอ๊ะ ช่วง แปลก แหวก เอ๊ะ พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับ
แปลกของผลไม้กันหน่อยเชื่อว่าถ้าเดินผ่านปุ๊บต้องหยุดดูปั๊บทันที

เปลือกของมันเมื่อดิบจะมีสีเขียว

แต่กล้วยต้นนี้เปลือกสีม่วงจ้า
กล้วยพันธุ์นี้มีชื่อว่ากล้วยนาค
หรือชื่อพื้นบ้านเรียกว่ากล้วยกุ้ง
หนึ่งในสายพันธุ์กล้วยโบราณหายาก
ที่คนรุ่นใหม่ไม่ค่อยรู้จัก
เป็นกล้วยที่พบทางภาคใต้
มีลักษณะของผลเป็นสีม่วงอมแดง

ผลของกล้วยนาคมีลักษณะผลกลม

ผลของกล้วยนาคหรือกล้วยกุ้ง

คนส่วนมากมักรับประทานผลสด
มากกว่านำไปประกอบอาหาร
ผลดิบสามารถนำไปแปรรูป

คือใช้ประโยชน์ได้เกือบทุกส่วน

กล้วยนาคหากใช้รับประทานสดแล้วก็
จะมีประโยชน์ในการช่วยให้หลับสบาย
ช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานได้

ก็สามารถใช้ประกอบเครื่องบูชาในงานมงคลได้อีกด้วย
จากกล้วยแล้วไปดูขนุนกันบ้าง
แต่ไม่ใช่ขนุนที่เราเคยเห็นทั่วไปนะครับ
เพราะนี่คือลูกขนุนรูปหัวใจจ้า
ลูกขนุนแปลกที่ว่านี้โผล่ขึ้นมาจากใต้ดิน
และอยู่ตรงบริเวณใต้ต้นขนุน
ที่ปลูกไว้ภายในบ้านพักเลขที่สิบสองหมู่แปดตำบลแม่สายอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
แถมยังมีรูปทรงที่แปลกไปกว่าลูกขนุนทั่วไปอีกด้วย
เพราะมีลักษณะคล้ายรูปหัวใจและมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณแปดถึงสิบนิ้ว
คุณยวนนาแพร่เจ้าของบ้านเล่าว่า
ขนุนต้นนี้เป็นพันธุ์พื้นเมืองปลูกมานานกว่าสี่สิบปีแล้ว
ซึ่งปกติต้นขนุนจะออกลูกตามลำต้น
แต่มาปีนี้กลับได้ลูกขนุนผุดขึ้นจากใต้ดินแบบนี้
ซึ่งก็ไม่เคยพบเคยเห็นจึงรู้สึกแปลกใจมาก
และทั้งต้นก็มีเพียงลูกนี้ลูกเดียวที่ฝังอยู่ในดิน
โดยจะเห็นคั่วที่ออกจากต้นแทงลงไปใต้ดิน

และมีบริเวณด้านบนหรือหัวของลูกขนุน
ที่อยู่ใต้ดินนี้ก็เป็นสีเหลืองทองแปลกตาอีกด้วย
จึงเชื่อว่าถ้าจะนำโชคมาให้ในงวดนี้